ที่จังหวัดพัทธลุงคือบ้านก็เป็นญาติปลูกติดกันติดกันติดกันใช่ไหม
คือจริงมีคู่แม่ลูกเนี่ยเขาชอบทะเลาะกันแล้วก็วิ่งไปบ้านญาติ
บ้านนี้คงแบบทะเลาะกันนักใช่ไหมเอาปืนยิงครับ
แต่ไม่ได้ยิงแม่ลูกคู่นี้นะยิงคนในบ้านโอ้โหได้รับบาดเจ็บไปคนหนึ่งเลย ใช่
คือโดนลูกหลงแบบไม่รู้อีโน่อีเหน่นะฮะที่เกิดเหตุเป็นหน้าคอกเลี้ยงวัวนะครับ
ที่บ้านพักในตำบลพนมวังอำเภอควนขนุนพัทธลุงฮะ
เหตุยิงกันมีคนได้รับบาดเจ็บนะครับที่เกิดเหตุพบกองเลือดส่วนนายเอกชัย
สงห้องอายุสี่สิบเจ็ดปีที่ได้รับบาดเจ็บกระสุนถูกแขนขวานะฮะ
เจ้าหน้าที่กู้ชีพนาขยาดนำส่งโรงพยาบาลควนขนุนไปแล้ว
ตำรวจสพนาขยาดไปถามในเพชรในเพชรอายุสิบเก้าปี
เป็นลูกชายของคนเจ็บเล่าบอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยเขาก็อยู่ในบ้านนี่แหละ
ส่วนพ่อก็เดินไปที่หน้าคอกวัวสักพักเห็นไอ้เอ
ในเอนามสมมุตินะเขาเป็นหลานของแม่นะครับ
ใช้ปืนยิงพ่อของเขาก็วิ่งไล่ตามไปแต่ตามไม่ทัน
ไม่รู้ว่าพ่อกับนายเอทะเลาะกันเรื่องอะไรด้วย
คืออย่างนี้ฮะในเพชรกับนางวิรัติที่เป็นแม่เขาเนี่ยนะครับ
ทะเลาะกันบ่อยคือในเพชรติดยาติดยาจะมาขอเงินแม่ทะเลาะกัน
ทะเลาะกันเนี่ยนะครับถึงขั้นที่นายเพชรเนี่ยลงไม้ลงมือกับแม่ของตัวเอง
แล้วนางวิรัตเนี่ยก็มักจะวิ่งไปขอความช่วยเหลือที่บ้านในรุ่น
บ้านที่อยู่ติดกันสามร้อยเมตรนี่แหละนะครับ
ก่อนเกิดเหตุในเพชรทะเลาะกับแม่เหมือนทุกวัน
แม่ก็วิ่งหนีมาบ้านพ่อของคนนี้นะครับเหมือนทุกวัน
ทำให้ในเอไม่พอใจครับทะเลาะกันนักใช่ไหม
แต่ว่าปรากฏว่าเอาปืนลูกซองมาดันไปยิงใส่นายเอกชัยลุงเขยซะนั่น

ล่าสุดในเออายุสิบเจ็ดปีคนก่อเหตุเนี่ยนะ

เจ้าหน้าที่คุมตัวไปชี้จุดทิ้งปืน
แล้วก็เอาไปสอบสวนกับสหวิชาชีพ
เบื้องต้นเตรียมแจ้งข้อหาพยายามฆ่า
และความผิดเกี่ยวกับพรบออาวุธปืนครับ